ที่บุรีรำนะมือคีย์บอร์ดรถแห่น่ะ

หายไปนานใจไม่ดีแล้วแล้วเดี๋ยวให้ดูค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดไปเจอเป็นศพอยู่ตรงพงหญ้า
แล้ววินาทีนี้ที่แม่ไปเห็นสภาพศพลูก
ค่ะ
เสื้อแขนยาวสีส้มใส่หมวกนี่แหละค่ะคือคุณแม่
คุณแม่บุญน้อมสิมกิ่งนะคะเป็นคุณแม่ของนายอนุสรสิมกิ่ง
ร้องห่มร้องไห้พงหญ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างนี่แหละค่ะ
แม่ไปเจอสภาพศพลูกชาย
อยู่ข้างถนนสายหนองกี่เสริงสางที่บุรีรำนะคะ
และสภาพที่ไปเจอเนี่ยคือไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่น่าจะเสียชีวิตมาประมาณ หกถึงเจ็ด วันแล้ว
มีรถมอเตอร์ไซค์น่ะ ดูสิทับร่างอยู่
แล้วสภาพศพเนี่ยก็เปลี่ยนรูปไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้มีแผลนะเป็นแผลอะไรล่ะ
ไหนบอกว่าไม่ใช่ร่องรอยการถูกทำร้ายก็เป็นแผลลักษณะเหมือนถูกกระแทก
ตำรวจสพนกี่ก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ตรงนั้นมันเป็นทางโค้งด้วยคุณผู้ชม
ก็เลยคิดว่านายอนุสรผู้ตายอาจจะขี่มาด้วยความเร็ว
เสียหลักคุมรถไม่อยู่ก็เกิดอุบัติเหตุพุ่งลงไปตรงพงหญ้า
นายอนุสรเนี่ยนะคะเขาเป็นมือคีย์บอร์ดของรถแห่
วันที่สองพฤศจิกาที่ผ่านมาตอนประมาณเกือบตีหนึ่งนะ
เที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีแชทไปหาเพื่อนนักดนตรีด้วยกัน
บอกแบบนี้ข้อความที่คุยนะบอกว่าขับรถกลับบ้านแป๊บ
แล้วก็ส่งรูปความเร็วรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
คุณผู้ชมดูความเร็วสิภาพขวามือสุดน่าจะชัดสุด
ร้อยเท่าไหร่ ใช่ เร็ วเลยนะขับรถกลับบ้านแป๊บเนี่ยแล้วก็ส่งรูปมา ร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอ โอ้โ ห
ทีนี้คนที่เขาเลี้ยงนายอนุสรมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
อย่างคุณน้ำอ้อยคุณน้ำอ้อยเล่าให้ฟังว่า
โห อนุสรหลานฉันเนี่ยนะปกติหลานก็จะเล่นดนตรีตามรถแห่ตามร้านอาหาร
แล้วได้ติดต่อกับหลานวันสุดท้ายก็คือหนึ่งพฤศจิกา
ตอนนั้นหลานไปเล่นที่ร้านอาหารที่หนองกี่นั่นแหละ
พอมาวันที่สองเนี่ยก็ติดต่อหลานไม่ได้ ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า อืม
ติดต่อไม่ได้เหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยนะตามหาหลานมาตลอดเลยแต่ก็ไม่เจอ
จนต้องเข้าไปแจ้งความกับตำรวจที่สพนกี่นะคะ
ไปแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อวันที่สี่
รวมถึงไปแจ้งทั้งที่สพนกี่บุรีรำสพเสริงสางของโคราช
เพราะมันเป็นรอยต่อกันไงปกติหลานก็ใช้เส้นนี้ในการกลับบ้าน
พอวันอาทิตย์ที่ห้ายังพยายามหาตามพงหญ้าวันนั้นไปเจองู
ยังบอกกับงูเลยนะนี่อย่ามายุ่งอะไรกับฉันนะ
ฉันมาตามหาคนเอาทางใครทางมันเถอะบอกกับงูแบบนี้
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอหลานจนมาวันสุดท้ายก็คือวันจันทร์
วันจันทร์ไปตระเวนหาอีกก็ไปเจอศพอะค่ะ
ทางด้านแม่ของนายอนุสรเนี่ยนะบอกว่า อนุสร เขามีลูกยังเล็กอยู่เลยอะ
ขวบกับสามขวบเองอนุสรนี่เป็นเสาหลักเลยนะ
ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวสงสารหลาน
หลานก็ยังไม่รู้ความเลยยังเล็กอยู่ไม่รู้หรอกว่าพ่อตายแล้ว
แม่บอกว่ายอมรับเลยนะอนุสรลูกแม่ขี่รถเร็ว
แม่ไม่ได้ติดใจการตายของลูกหรอกนะก็คิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุแหละ
จากข้อความที่ส่งให้เพื่อนดูเป็นเลขไมค์เนี่ย
ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็เร็วจริงๆนะคะ
แล้วตอนนี้ศพของนายอนุสรตั้งศพอยู่ที่วัดมาบตะโกเอน
ที่คอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะคะ